วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ประกาศผู้ชนะการเสนอราคาในการที่จะจ้างซ่อมรถจีโน่ที่ชำรุดเสียหายนะคะ
ตอนที่ไปเข้าควบคุมผู้ชุมนุมทั้งหมด ห้า คันด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งบริษัทที่ผ่านการพิจารณาแล้วก็ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีการเสนอราคาซ่อม สี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ
นี่กองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ประกาศแล้วนะคะ การที่จะมีผู้ชนะการเสนอราคาจ้างซ่อมรถฉีดน้ำแรงดันสูงควบคุมฝูงชนหรือที่เรียกกันว่ารถจีโน่เนี่ยนะคะ
ชำรุดเสียหายจากกรณีที่ผู้ชุมนุมทำลายนะคะห้าคัน ก็มีการแถลงบอกว่ามีบริษัทที่มีคุณสมบัติถูกต้องนะคะ
รวมภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีอื่นๆค่าขนส่งค่าจดทะเบียนค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่เกินวงเงินที่กำหนดไว้นะคะ
พอมีการประกาศออกมาในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหหนาเลยค่ะ
ยังไงบ้าง เยอะเลยนะคะบอกว่าเหมาะสมหรือเปล่ามันแพงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
สี่สิบเจ็ด ล้านค่าซ่อมเนี่ยถ้าซื้อใหม่แบบไหนมันคุ้มกว่ากัน
ซ่อมทั้งหมด ห้า คัน เฉลี่ยแล้วตกคันละ เก้า ล้านกว่าบาท เป็นคนไปคิดเลข
กดเครื่องคิดเลขเลยนะคะรวมสี่สิบเจ็ดล้านแต่ถ้าซื้อใหม่
ราคาคันละ ยี่สิบห้า ล้าน ห้า คันก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลคุณผู้ชม
ก็สามารถไปตามต่อได้นะคะเรื่องนี้ ครับ